ดูเรื่องนี้ค่ะโจรการละครโจรมือสมัครเล่นนะคะเข้าไปในร้านทองหวังว่าจะมีการแบบทำทีมาซื้อสร้อยคอทองคำ
มาซื้อสร้อยข้อมือให้กับแฟนสาว อาศัยจังหวะที่พนักงานแบบเผลอๆนะคะ
ชิงทองแต่สุดท้ายก่อเหตุไม่สำเร็จเพราะอะไรลองดูค่ะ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
ไม่ดีค่ะ นี่คือนาทีที่กล้องวงจรปิดนะคะ ภายในร้านทองแห่งหนึ่งถนนสุนทรโกษา แขวงและก็เขตคลองเตยกรุงเทพบันทึกภาพนาทีคนก่อเหตุเอาไว้ได้อย่างชัดเจน สุดท้ายโดนรวบทันควัน ไม่ต้องพึ่งตำรวจนะคะ พนักงานในร้านช่วยกันจับกุมแบบนี้เลยค่ะ คนก่อเหตุคนนี้เขาติดหนี้ติดหนี้นอกระบบนะคะ ทราบชื่อคือนายณพงษ์วัย ยี่สิบสาม ปีค่ะทำทีเข้ามาตอน
ดูไอ้ตัวสร้อยคอทองคำหน่อยสิสักหนึ่งบาทหนึ่งเส้นน้ำหนักนี้
แล้วก็ขอดูไอ้ตัวสร้อยข้อมือด้วยน้ำหนักหนึ่งบาทหนึ่งเส้นจะซื้อให้แฟนสาว
พออาศัยจังหวะช่วงที่พนักงานเผลอเท่านั้นแหละค่ะก็มีการชิงแล้วก็แบบหวังจะวิ่งหลบหนี
แต่ท้ายที่สุดประตูหน้าร้านทองล็อกไว้เพราะว่าพนักงานกดล็อกทันทีนะคะ
ทีนี้สอบสวนเบื้องต้นค่ะตัวผู้ต้องหาให้การรับสารภาพ
บอกว่าเอาจริงๆพี่ผมก็เออตกงานมาหลายเดือนเนาะเงินก็ไม่มีแถมเป็นหนี้นอกระบบด้วย
ก็ไม่รู้จะทำยังไงหาเงินด้วยวิธีการง่ายๆแบบนี้เลยด้วยการชิงทอง
แต่ท้ายที่สุดนะคะก็เป็นการตัดสินใจที่ผิดโดนจับกุมดำเนินคดีตามกฎหมายเข้าคุกเข้าตารางต่อไปนะคะ ครับ